แต่ว่าคราวนี้เป็นประเด็นที่ชาวบ้าน
ไปขับไล่เจ้าอาวาสของวัด
คือปกติแล้วเวลาที่เราเห็นภาพชาวบ้าน

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
หรือว่าเจ้าอาวาสอาจจะทำอะไรที่
เป็นการทำแบบไม่ใช่กิจของสงฆ

เป็นลูกหลานเป็นทายาทของเจ้าของที่ดินเดิม
ที่บริจาคที่ดินนี้ให้กับวัดในการสร้างวัด
แล้วทีนี้พอเจ้าของที่ดินเสียชีวิต
ลูกหลานเขาก็จะเอาที่ดินมาแบ่งกัน

ปรากฏว่าเจ้าอาวาสไม่ยอมค่ะ
ชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนก็เลยต้องมารวมกลุ่มกัน
ขับไล่พระอธิการสุพัฒน์ธิติวังโสนะคะ

นี่คือเหตุการณ์ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
นางสาวสุขสวัสดิ์กองไทยสงศ์วัยสามสิบเจ็ดปี
ตัวแทนของชาวบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
กลุ่มชาวบ้านที่มาในครั้งนี้นะคะ
เป็นทายาทของนายเฮียงพิมศรี

คือต้องบอกก่อนว่านายเฮียงคนนี้
เขาเป็นเจ้าของที่ดินกว่ายี่สิบเอ็ดไร่

เฮียงมอบที่ดินหกไร่สร้างเป็นวัดอดุญญาราม
ทีนี้โฉนดที่ดินเนี่ยก็มอบไว้กับเจ้าอาวาสรูปแรกด้วย ครับ
เป็นโฉนดที่ดินทั้งหมดเลยกว่ายี่สิบเอ็ดไร่นั่นแหละค่ะ
ให้กับเจ้าอาวาสรูปแรกก็คือหลวงพ่ออดุล
ทีนี้เขาก็สืบทอดกันมา
จนกระทั่งโฉนดทั้งหมดนั้นตกมาอยู่ในมือของพระอธิการสุพัฒน์
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปที่สี่
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นายเฮียงเสียชีวิตค่ะ
ทายาทของนายเฮียงก็เลยอยากที่จะได้โฉนดที่ดินส่วนที่เหลือ
ที่ไม่ใช่พื้นที่ของวัดนะคะเอาคืนมา
เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นมรดกของลูกหลาน

แต่กลายเป็นว่าถูกเจ้าอาวาสและแม่ชีคัดค้าน
แถมยังรู้มาด้วยว่าจะมีการแบ่งขายที่ดินบางส่วนค่ะ

มันไม่น่าจะมีสิทธิ์ที่จะขายได้
ก็ตั้งใจตอนแรกตั้งใจจะมาพูดคุย
แล้วก็สอบถามเรื่องโฉนดที่ดินกับเจ้าอาวาส
แต่เจ้าอาวาสบอกว่าจะไม่คืนให้
แล้วก็ยกที่ดินให้หน่วยงานราชการท้องถิ่นไปแล้วค่ะ
พอมาคุยแล้วหลวงพ่อก็ตอบว่า

พวกหนูจะมาคุยคือว่าหนูจะจัดสรรปันส่วนให้มันถูกต้อง
ตามหลักกฎหมายการมอบวัดต้องหกไร่ขึ้นไป
เราก็จะทำบูรณะให้ดีทุกอย่างแต่หลวงพ่อไม่คุย
ไม่ค่ะองค์แรกก็คือเป็นพระที่อยู่วัดตาชูข้างนอก
แต่ว่าทางตากับยายเนี่ยทำคือเหมือนกับว่าทำเหมือนกระท่อมอะค่ะ
แล้วก็เลยไปนิมนต์ หลวงหลวงพ่ออดุล
ชื่อก็เลยเป็นวัดป่าอดุลมาประจำที่นี่
ใช่ค่ะก็มอบให้คือการมอบให้อาจจะยกให้เหมือนกับว่าโฉนดทั้งแปลงจริง
แต่โฉนดมันเป็นใบเดียวไงคะเลยมอบให้เหมือนกับว่าให้ท่านถือไว้
จนมาถึงหลวงพ่อองค์นี้ ทางญาติโยมขอดูโฉนด
ท่านหายไปเลย ไม่เอามาให้ดู และบอกว่าโฉนดไม่ได้อยู่กับกับทางทางเจ้าอาวาสองค์นี้
แต่หนูเนี่ยคือตัวหนูเนี่ยเป็นเป็นเหรนเนอะหนูเคยเปิดร้านถ่ายเอกสารแถวนี้
เมื่อห้าหกปีก่อนหลานของเจ้าอาวาสเคยเอาโฉนดแปลงอีกส่วนหนึ่ง
หัวไล่ปลายนาของตาหนูไปถ่ายหนูเลยถามว่าพี่จะเอาไปไหน
เขาบอกเขาจะไปขาย ซึ่งหลานคนนั้นไม่รู้จักว่าหนูเป็นใคร
หนูเลยอยากทราบว่าเอาไปขายได้ยังไง
คือพิพาทกันเรื่องของที่ดินนะคะ
คือบริจาคคุณก็ไม่มีสิทธิ์ให้คนอื่นเอาไปขายต่อไง
แล้วเจ้าอาวาสก็บอกว่าจะไม่คืนให้
ทีนี้หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่ทำตามขั้นตอนล่ะ
นางสาวสุขสวัสดิ์บอกเลยว่าทำเรียบร้อยแล้ว
ทายาทของนายเฮียงเนี่ยนะไปทำเรื่องร้องเรียนทั้งทางเจ้าคณะตำบล
เจ้าคณะอำเภอแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดตามขั้นตอนทุกอย่าง
มีการตั้งผู้จัดการมรดกเรียบร้อย
คืออย่างที่บอกว่าตอนที่จะมาคุยกับเจ้าอาวาสนะคะ
ก็จะมาทวงถามพูดคุยเพื่อขอโฉนดที่ดินคืน
คือที่ดินส่วนที่เหลือไม่ได้จะเอาที่ดินของวัดนะ
แล้วก็จะเอาไปแยกส่วนที่มอบให้วัดหกไร่เนี่ย
ก็คืนวัดไปส่วนที่เหลือลูกหลานเขาก็ต้องเอามาแบ่งปันกันในครอบครัว

ทีนี้เขาบอกว่าทุกอย่างมันดำเนินมาจนถึง
ขั้นตอนของการรังวัดที่ดินแล้ว

มอบอำนาจให้สำนักงานพระพุทธศาสนา

ทายาทก็เลยไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เลย
เลยต้องมารวมกลุ่มกันสอบถามความจริงที่เกิดขึ้น
แต่เจ้าอาวาสก็ไม่คุยด้วยค่ะ

ก็เลยเปลี่ยนจากการมาพูดคุยเป็นชุมนุมขับไล่ซะเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้คนที่มาห้ามทับก็ตำรวจนี่แหละค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะ

ทำเรื่องร้องเรียนตามขั้นตอนในแง่ของกฎหมาย

จะคาราวาสหรือจะพระสงฆ์คือทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตามตอนทั้งนั้นแหละ
ชาวบ้านเขาก็พูดคุยเข้าใจกันนะคะ

แล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นค่ะ